ครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะต้องบอกว่าอึ้งอึ้งกันแบบทั้งเวทีกันเลยทีเดียวนะคะ
ภายหลังจากที่มีคอนเสิร์ตของคุณใบปอ แล้วจู่ๆมือกีตาร์เขาเมากลางไม่พอใจ
แล้วทำสิ่งนี้บนเวทีค่ะ
แล้วดูสิคะไม่พอใจตอนแรกถอดกีตาร์ออกปาลงพื้น ครับ

ก็ทำร้ายร่างกายเขาด้วย คน แล้วยัง แล้วยังกลับมาใส่กีตาร์จะเล่นเหมือนเดิมอีก เออ
แล้วดูสิคะก็คือเหมือนไม่พอใจผู้จัดการของใบปอ
คือนักร้องเองตัวคุณใบปอรัตยาก็ยังร้องเพลงเพื่อสร้าง
ให้กับคนดูอยู่แต่จู่ค่ะมือกีต้าที่เห็นนะคะ
เสื้อเหลืองในคลิปบนเวทีเนี่ยค่ะก็วิ่งชนเขาแบบนี้ค่ะ
ชนไม่พอทำร้ายร่างกายเขาอีกนะคะคนที่บาดเจ็บเนี่ยคือผู้จัดการของใบปอ
เขาโดนทำร้ายร่างกายในขณะที่กำลังแสดงคอนเสิร์ตในพื้นที่อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชสีมาเมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ทีนี้บนเวทีเนี่ยค่ะนักดนตรีมือกีตาร์คนนี้ก็ไม่รู้ว่าหัวร้อนมาจากไหนอะนะคะ
เพราะว่าภายหลังจากที่กำลังเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ประกอบวงดนตรีอยู่
ก็โวยวายโวยวายแล้วก็อารวาสแบบเนี้ยค่ะตอนแรกเนี่ยถือว่าเอ่อ
บางคนก็คิดว่าเขาจะเกรงใจใบปอหน่อยไหม
เพราะว่าใบปอเป็นนักร้องแล้วก็เป็นเจ้าของวงดนตรีด้วยแต่ไม่เกรงใจ
แล้วก็แสดงท่าทีโวยวายเอะอะปลาข้าวของต่างนะคะ
จนกระทั่งคนร่วมงานเนี่ยก็พยายามเข้าไปสงบสติอารมณ์แต่ก็ยังไม่เย็นลงนะคะ
แล้วก็ก่อเหตุซ้ำแบบนี้ค่ะ ตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีการก่อเหตุแล้วเสร็จแล้วก็ถือว่าสุดท้ายก็ต้องลงจากเวทีไปเพื่อสงบสติอารมณ์ต่อไปนะคะ
ทางด้านของตัวน้องแป้งผู้จัดการใบปอคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
คนนี้นะคะเขาก็เข่าแตกใบหน้าบวมนะคะเจ็บที่ไหล่สะโพกค่ะ
ก็ต้องมีการยุติการเล่นดนตรีหยุดร้องเพลงกันไปเพื่อที่จะนำตัวไปปฐมพยาบาลต่อไปนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็สร้างความตกอกตกใจให้กับแดนเซอร์ที่อยู่บนเวที ครับ
คนดูเองก็ตกใจ คนจ้างงานก็ตกใจค่ะ รวมถึงนักดนตรีแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ช็อกค่ะ
ดูป้ายข้างหลังอันนี้ก็งานบุญกฐินเหมือนกัน อืม ใช่คุณ ไม่คิดว่าจะเกิด
เหตุการณ์แบบนี้ไง เออแล้วอยู่วงเดียวกันด้วยไง นั่นน่ะสิ ครับ
เล่นดนตรีด้วยกันมานะคะลองไปฟังดูหน่อยค่ะหลังเกิดเหตุคุณใบปอเนี่ยคุณ
ในส่วนของคุณใบปอเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ถอดเสื้อแล้วก็โวยวายแล้วก็ซี้หน้าปอซี้หน้าปอขึ้นมาปออยู่ทั้งเวทีเนาะ
ปอก็ร้องเพลงอยู่ เราอยู่หลังเวทีแล้วเราก็ซี้หน้ามาหาปอว่า
ปอมึงหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลย กูสั่งให้มึงหยุดเอียงประมาณนี้ล่ะ
วงเนี่ยบ่บ่แม่นวงที่ประจำของปอนะคะ อันนี้ก็คือวงปอติดงานยามเว็น
วงปอติดงานยามเว้นแล้วบัดที่นี่แลนว่าท่านปอก็เลยเอาวงนี้
เพิ่นมาแทนเพราะว่าวงเนี่ยนะเคยเฮ็ดงานร่วมกันอยู่กรุงเทพ
มีคนเมาในวงแล้วเกิดเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ย แบบนี้
คือปอย่านมาตลอดปอระแวงมาตลอด จน จนปออ่าเปลี่ยนวง
ก็จะบอกตรงๆว่าเพราะเหตุผลนี่ แต่สุดท้ายก็คือ เจอ
เธอบอกด้วยนะ ใช่ค่ะ เคยร่วมงานกันมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนวงมาเป็นอีกวงหนึ่ง
แต่สุดท้ายก็คือจ้างวงนี้มาแทนวงประจำแล้วโคจรมาเจอกันอีก ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุการณ์นี้ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้น
ปกติเราจะเห็นแต่เฉพาะตีกันหน้าเวทีตีกันลำโพงข้างซ้าย
ตีกันลำโพงข้างขวา คือคนดูอะส่วนใหญ่จะตีกัน
ไม่เคยเห็นนักดนตรีไปทำอะไรแบบนี้ แต่รอบนี้ตีกันบนเวทีอะคุณ
แล้วเป็นนักดนตรีกับผู้จัดการของนักร้องนะคะตีกันบนเวทีด้วย
ภายหลังจากเกิดเหตุค่ะคุณแป้งผู้จัดการของใบปอเองที่โดนทำร้ายร่างกายนะคะ
เขาก็ได้มีการเปิดเผยในไลฟ์บอกว่าเขาเห็นมือกีตาร์เดือดมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
อ่า ก่อนขึ้นเวทีนี่เดือดอย่างแรงเลยนะคะ ครับ
คงดื่มมาแหละคงได้เมาขนาดนี้เขาเองก็เป็นคนที่ดูแลนักร้อง
ก็ไม่ได้คิดระวังหรือว่าก็ไม่คาดคิดว่าจะถูกทำร้ายแบบนี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุทางด้านของผู้บาดเจ็บก็คือตัวน้องแป้งผู้จัดการส่วนตัวของคุณใบปอเนี่ย
ก็เดินทางเข้าแจ้งความแล้วนะลง
บันทึกประจำวันที่สภ.พิมายค่ะ
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุในข้อหาทำร้ายร่างกาย

รวมไปถึงอาจจะมีการเรียกร้องฟ้องค่าเสียหายด้วย
เดี๋ยววันอังคารนี้ตำรวจก็จะนัดทั้งสองฝ่าย

ตุลาคมนี้เพราะว่าติดต่อฝ่ายมือกีต้าได้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวไปคุยกันว่าจะเอายังไงกันต่อนะฮะเออนะครับ